ผมรู้ถ้าผมรู้ผมไปเองแล้วนะ ผมไปเยี่ยม
ได้เสียเสียเวลาครับพูดว่าไปทำไม ไอ้อ้วนไปที่ปฏิเสธ
Giờ còn có nó tao chó không chạy.
แล้วก็ ยาก ก็มองไม่ได้ครับ ให้ได้ รัก เก่าอยากให้น้องรักอยากให้น้องเจ็บปวดหัวใจ
อันนี้ได้แล้วนะ
อืมอืมอืมอืมอืม
จริงแต่ใจมาทำแต่พี่ สิ ไปกับเขาตั้ง